คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีเปิดแฟ้มคดีดังนะครับ

เพลิงไหม้ซานติก้าผับย่านเอกมัย

เป็นโศกนาฏกรรมในคืนส่งท้ายปีเก่า

มีนักเที่ยวเสียชีวิตถึงหกสิบเจ็ดศพนะครับ

ต้อนรับปีใหม่ในคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน
คืนสุดท้ายของสถานบันเทิงแห่งนี้

ใกล้เที่ยงคืนนักท่องเที่ยวจุดไฟเย็น

มีคนเห็นแสงเพลิงบนเพดานจากนั้นไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว
นักเที่ยวพากันหนีตายกรูมาทางออกด้านหน้าผับสุดหรูกลายเป็นทะเลเพลิงในพริบตา
วัสดุตกแต่งภายในล้วนติดไฟง่ายกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
เที่ยงคืนยี่สิบนาทีเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุ
กระทั่งเที่ยงคืนสี่สิบแปดนาทีรถดับเพลิงมาถึงจากนั้นใช้เวลาชั่วโมงกว่าควบคุมเพลิงเอาไว้ได้จนสงบ
ทางเข้าออกซานติก้ามีทั้งหมดสี่ทางแต่นักเที่ยวรับรู้เพียงทางเดียวคือประตูด้านหน้ากว้างเพียงสองเมตรกว่า
ทำให้มีศพกองรวมกันประตูด้านหน้าถึงสามสิบแปดศพ
ผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่ไม่ได้ตายจากเปลวไฟ
แต่สำลักควันขาดอากาศหายใจและถูกเหยียบจนตาย
หนึ่งในผู้รอดชีวิตยังจดจำเหตุการณ์คืนนั้นได้อย่างแม่นยำ
เธอเห็นไฟไหม้บนดานก่อนลามต่อบนเวที
ไฟฟ้าภายในดับลงท่ามกลางเสียงร้อง
เห็นไฟไหม้แล้ว บนเวทีวิ่งแบบรวดเดียวเลย
ตำรวจรวบรวมหลักฐานสันนิษฐานสาเหตุ
เกิดจากการยิงคู่กระดาษขึ้นไปบนเวที
จนไปติดสปอร์ตไลท์เกิดเป็นประกายไฟ
ต่อมาแจ้งจับนักร้องนำวงเบิร์น
แต่ภายหลังสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมตรวจที่เกิดเหตุซ้ำ
พบหลักฐานสำคัญเป็นคลิปวีดีโอ
หลังนักร้องวงเบิร์นแสดงเสร็จเดินออกไปข้างเวที
บริษัทติดตั้งเอฟเฟคกับพวกถูกยื่นฟ้อง
ฐานทำให้เกิดเพลิงไหม้เป็นอันตรายกับชีวิตผู้อื่น
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและข้อหาอื่น
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สารตัดสินจำคุกเสียขาว
และบริษัททำเอฟเฟคสามปียกฟ้องนักร้องวงเบิร์น
ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สารอุทธรณ์จำคุก สาม ปี
บริษัททำเอฟเฟคพิพากษาแก้ยกฟ้องเสียขาว
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศาลฎีกาตัดสินจำคุกเสียขาว

ส่วนคดีแพ่งสารสั่งจำเลยชดใช้เยียวยาผู้เสียหาย สี่สิบหก ราย
รายละหนึ่งล้านถึงหกล้านบาทเหยื่อต่อสู้คดีนานเจ็ดปี
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ศาลปกครองสูงสุดสั่งให้กรุงเทพมหานคร
เยียวยาผู้เสียหายสิบสองรายกว่าห้าล้านบาท
ฐานละเลยไม่ตรวจสอบอาคารให้ปลอดภัย
ดัดแปลงอาคารเป็นสถานบันเทิง
โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่รัฐสั่งคุมเข้มสถานบันเทิง
ปัจจุบันพื้นที่ถูกพัฒนาไม่เหลือมร่องรอยผับมรณะ
เหลือเพียงบทเรียนแห่งความประมาทกองเพลิงนรกกลางกรุง